ท่านผู้ชมครับมีคุณแม่ของผู้ชายคนหนึ่งที่เขามาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนหน่อยนะ
อยู่ที่บุรีรำนะฮะบอกว่าลูกชายเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปแล้วก็ไปเกิดการเฉียวชนกับรถบรรทุกบนถนน
ทำให้ลูกชายเสียชีวิตนี่นะฮะลักษณะแบบนี้นะครับ
ท่านผู้ชมก็ดูหลักฐานจากตรงนี้ก็แล้วกันนะนะ มันก็ค่อนข้างมืดนั่นแหละนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้นะครับแต่คุณแม่ของผู้ที่เสียชีวิตที่ขี่จักรยานยนต์คันนี้เนี่ย
บอกว่าตำรวจ ลักษณะก็คือสรุปคดีว่าคงจะไปเอาผิดอะไรกับสิบล้อเขาไม่ได้
เพราะลูกชายของแม่เนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปชนเขาเอง อ่าก็มีหลักฐานก็ตรงภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะ
ยังไงก็ต้องรอฟังตำรวจเขาด้วยนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ทำให้นายถากูลสิทธิพล
อายุยี่สิบสามปีที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์เนี่ยเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่นะฮะคือทางพ่อกับแม่บอกว่า ตำรวจเนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยขี่ไปชนเขาเอง
ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมทางด้านคดีหน่อย
ส่วนกล้องวงจรปิดที่เห็นกันอยู่เนี่ยทางครอบครัวผู้ตายบอกว่าต้องไปหากันมาเอง
แล้วก็เอามามอบให้กับตำรวจนะครับ
วันนี้ทาง นายสนั่นกับนางทองศรีนะครับซึ่งเป็นพ่อกับแม่ของนายถากูลที่เสียชีวิต
พ่อกับแม่บอกว่าลูกชายเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะถูกรถสิบล้อเฉียวชนจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำวันที่หกกันยายน บนถนนสายสามสี่แปดอำเภอโนนดินแดง
ตอนนั้นลูกชายขี่จักรยานยนต์กลับบ้านหลังเลิกงาน
รถสิบล้อเนี่ยพอเกิดเหตุนี่ขับหนีไปเลยนะฮะขับหนีไปเลย
คดีนี้พอไปถามความคืบหน้ากับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
อันนี้พ่อกับแม่ผู้ตายเขาบอกนะตำรวจบอกว่าเอาผิดอะไรกับสิบล้อไม่ได้
เพราะว่าฝ่ายผู้ตายขี่จักรยานยนต์ไปชนเขาเอง
แม่บอกว่าครอบครัวก็ทำไร่ทำนาไม่มีความรู้เรื่องกฎหมาย
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยมาขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนว่าตกลงแล้วเนี่ย
มันยังไงกันแน่ลูกชายเธอไปชนเขาแล้วตายเอง
หรือมันคืออุบัติเหตุการเฉียวชนบนท้องถนนแล้วทำให้ลูกเสียชีวิต
เอาผิดได้คือฟ้องฟ้องเขาสิฟ้องกลับแค่นั้นเองที่คุณตำรวจนะเบามาให้เขาได้ยินนะจ๊ะ ไม่ไม่อะบ่บ่เชื่อเด็ดขาดเพราะว่าเบิ่งกล้องอะลูกจังไดลูกลูกอะบ่เขากับลูกอะที่ที่จะไปกระแทกเขาแต่ให้มันตั้งใจซนมันบ่แม่นน่ะจ๊ะ แต่ความจริงคือไม่เชื่อว่าลูกเป็นคน
ให้มันให้มันให้มันให้เขามั่นใจว่าเออลูกเขาผิดอีหลีหรือว่า
หรือว่าลูกเขาผิดก็ขอให้คนที่ส้นอะ
เพราะฉะนั้นกรณีนี้มันก็จะมีอยู่สองคำถามเดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณพ่อคุณแม่เขามีเป็นหลักฐานหน่อย
หนึ่งก็คือตกลงแล้วผู้ตายเนี่ย อ่าเดี๋ยวดูภาพที่มันอ่า
เพลย์ไปนะฮะผู้ตายเนี่ยขี่จักรยานยนต์ ไปชนท้ายเขา
หรือว่าไปชนรถเขาหรือเกิดการเฉียวชนบนถนนกันแน่ อืม
แล้วสิบล้อคันนี้หนีหรือไม่หนีอย่างไรหรือจะรู้ไหมค่ะ
ว่ามีอะไรมาชนอยู่เนี่ยแถวข้างตรงท้ายอะไรตรงนี้นะครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็พยายามสอบถามไปทางตำรวจนะครับทางสพนดินแดงนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ก็เป็นเรื่องของคดีแล้วนะอยู่ในระหว่างการดำเนินคดีของทางเจ้าหน้าที่
อันนี้ฮะแต่ว่าทางคุณพ่อคุณแม่ก็บอกมาว่าเอออยากจะขอความชัดเจนทางด้านคดีหน่อย
เนื่องจากผู้ตายเขามีลูกอายุสี่ขวบกับสองขวบตอนนี้หลานสองคนคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องดูแล
อืมนะคะก็ต้องฝากทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ดูภาพประกอบไปตามที่คุณผู้ชมได้ดูไปเมื่อสักครู่แล้วค่ะ ส่วน ครับ ครับ